ส

เริ่มเปิดแดดจะกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใครที่ยังไม่ได้ซักผ้าล้างรถมีเวลาให้จัดการที่เรียบร้อย
ก่อนที่ฝนจะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่ง
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับปัจจัยสำคัญหลักก็คือ
บริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมานะครับเป็นอากาศแห้งนะครับ
ตัวนี้นี่เองเนี่ยนะครับถ้าหากเป็นหน้าหนาวก็จะนำความหนาวเย็นมาให้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้เป็นฤดูฝนอยู่อากาศจึงไม่หนาวเย็นมากนัก
แต่ว่าก็จะเห็นสัญญาณบ้างแล้วตามยอดภูต่างนะครับ
เพราะว่าลักษณะการแผลลงมาครับเขาจะแผลลงมาจากบริเวณพื้นที่
ทางตอนบนของเวียดนามผ่านลาวและเข้าสู่ภาคอีสานจุดแรกนะครับ
ดังนั้นตามยอดภูอากาศก็จะเริ่มเย็นลงครับ
แต่ว่าการเข้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะไปดูดกลืนความชื้นในอากาศให้หายไปนะครับ
ซึ่งแน่นอนความชื้นเหล่านี้เป็นปัจจัยทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มเมฆนะครับ
ดังนั้นเมื่อแผ่มาแบบนี้เนี่ยนะครับจึงทำให้ลักษณะภาพรวมสภาพอากาศในบริเวณ
ตอนบนจนถึงตอนกลางครับท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งแดดค่อนข้างแรงนะครับ
แดดส่องลงมาค่อนข้างเยอะจะเป็นแบบนี้วันสองวันนะครับ
ส่วนฝนต่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
ก็จะถูกพัดลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แทนนะครับ
ปัจจัยหลักก็คือนี่แหละครับพายุจะมีนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าจะค่อยเคลื่อนตัวเรียบ
บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่เนี่ยนะครับ
ก็จะเฉียดบริเวณทางตอนบนของไต้หวันนะครับในช่วงวันเสาร์นี้
หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนที่ต่อไปบริเวณทางตอนล่างของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนช่วงที่ผ่านมาจะสังเกตว่าฝนเนี่ยนะครับ
ค่อยมีการเลื่อนต่ำลงมาเรื่อยนะครับ
ก่อนหน้านี้ปกกลุ่มบริเวณตอนกลางแล้วก็ไปบริเวณทางตอนล่าง
ส่วนนี้เป็นบริเวณความกดอากาศสูงครับอากาศแห้ง
ส่วนนี้พายุครับอากาศชื้นจะสังเกตว่า ไม่ค่อยเคลื่อนที่เท่าไหร่เลยนะครับ
เพราะว่ามีลักษณะของอากาศเย็นดันไว้อยู่
ที่เห็นนี่คือสภาพอากาศนะครับในช่วงกลางวัน
ที่ร้อนแบบนี้ทำให้บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
บางพื้นที่อุณหภูมิเกือบสี่สิบองศาเลยทีเดียวนะครับ
จะต้องระวังหน่อยเรื่องของอันตรายจากแสงแดดในระยะนี้นะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนที่ตกในบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทย
ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนนะครับติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ